คุณผู้ชมครับมาชมรมคนนิยมตัวเลข
ตามมาทางนี้ทดสอบสายตากันหน่อย

ไปหาอะไรเป็นความสริมงคลหน่อยแล้วกันนะฮะ

พื้นที่ตำบลเขาชายทง

เพราะในอดีตนะฮะบริเวณทางโค้งตรงนี้
เกิดอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกินรถประจำทางแห่โค้ง
มีคนเจ็บคนตายเยอะนะฮะก็เลยจะสร้างรูปปั้นทาเวสุวรรณ
แล้วก็ไปตั้งเอาไว้ตรงนี้ปรากฏว่าเอออุบัติเหตุมันลดลงฮะ
นะฮะนอกจากนี้ชาวบ้านยังจุดประทัดเสียงทายกันด้วย
ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจเพราะอะไร
เลขประทัดทั้งสองแผง มันเลขตรงกันเป๊ะเด๊ะ พอดีนั่น
อะเดี๋ยวดูกันหน่อยแล้วกันพอระเบิดปุ้มออกมาเดี๋ยวชาวบ้าน
นี่นี่เขาก็เอามาโชว์แบบนี้จุดสองแผง
เอาเหมือนกันพอดิบพอดีเลยอันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคึกคักเช่นกันครับ
ชาวบ้านจำนวนมากครับแวะไปไหว้ขอพรแล้วก็ไปแก้บนด้วย
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันตลอดทั้งวัน นางนัทนันณทินีศรีตระกูล
แม่ค้าชาวกรุงเทพมหานครไปกับลูกสาวครับเอาเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บน
กุมารเจ้าสัวเหงและพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
เพราะว่าท่านดวงดีครับถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวสามเก้า
เมื่องวดที่ผ่านมาได้เงินไป สี่หมื่นสองพัน บาทครับ
แล้วก็ยังค้าขายได้กำไรดีอีกด้วยจากนั้นไหนก็มาแล้วใช่ไหมล่ะ
เอาไปอีกสักชุดไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ฤษีเนรนะครับ
เพื่อจะเอาเลขชุดใหม่นี้ไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ครับ
ลูกวัวเกิดได้เพียงหนึ่งวันเท่านั้นแต่ดูดีที่ขาของมัน

นี่แหละค่ะที่มาของคำว่าไอ้ห้าค่ะคุณผู้ชม

มันไม่ตายด้วยมันมีห้าขาแปลกไหมแปลกแต่จริง

เป็นความเชื่อนอกระบบโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง
แต่ชาวบ้านก็ถามอยู่ดีว่าเลขที่เท่าไหร่ล่ะบ้านน่ะนะฮะ
บ้านเลขที่สองสี่เจ็ดหมู่สิบแปด
บ้านกล้วยสามัคคีตำบลดงใหญ่อำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมาคุณผู้ชม
แล้วจะบอกว่าลูกวัวเพศผู้สีน้ำตาลตัวนี้นะ
ชาวบ้านไปมุงดูเยอะมาก
ปรากฏว่าคือสุขภาพแข็งแรงมากเลยนะ
มันยืนกินนมแม่วัว

เรามีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าของวัววัยแปดสิบแล้วนะคะ
คุณตาถาวรเลี้ยงกระบือแต่นี่เลี้ยงวัวค่ะ

เล่าบอกว่าตั้งชื่อลูกวัวตัวนี้ว่าไอ้ห้าเป็นลูกวัวของแม่วัวสายพันธุ์บรามันผสมชาวบ้านในพื้นที่
พอรู้ข่าวก็แห่มาขอโชคขอลาบจำนวนมากนะคะ
แล้วเชื่อว่าลูกวัวตัวนี้จะเกิดมาเพื่อบันดาลโชคลาภให้กับคุณตาถาวรเลี้ยงกระบือ
แต่เป็นคุณตาผู้ซึ่งเลี้ยงวัวค่ะ

ไปที่ตำบลชโนธกันหน่อยนะฮะ
อำเภอว่านใหญ่ที่มุกดาหาร

ตภาพตัวนี้อายุราวสองปีน้ำหนักสิบกิโลครับ
ความยาวจากหัวถึงหางวัดได้สามสิบเซนติเมตร
ไม่ค่อยได้เห็นตภาพสีทองแบบนี้เลยนะ

เจ้าของตภาพน้ำตัวนี้เขาบอกว่าปกติจะออกหาปลาทุกวัน

แต่ที่มันติดมากลายเป็นตภาพตัวสีทองแบบนี้

พอชาวบ้านรู้ข่าวตะภาพสีทอง

ขอดูกระดองหน่อย

แห่กันไปดูนะเผื่อมันจะให้โชคลาภ